อาคารรัฐสภาหลังใหม่วันนี้ที่ฉันผ่านไปบริเวณถนนเกียรติกาย
โอ้โหรถติดมากคือแถวนั้นมันมีหลายโรงเรียนอยู่แล้ว
โยธินบูรณะย้ายไปแล้วเซ็นทะเบียนใช่ไหมคะราชินีบน
แต่ปรากฏว่าโอ้โหข้างนอกเนี่ยนะคะรถติดยาวเหยียดเลยค่ะ
ส่วนข้างในวันนี้นะคะสวสองร้อยห้าสิบคนไม่มีใครแตกแถวไปกันครบค่ะ
ไปประชุมสวนะคะสมาชิกวุฒิสภา
สสประชุมห้องสุริยันสวประชุมห้องจันทรา
กลายเป็นสุริยันจันทราทำงานกันทั้งวันทั้งคืนเลย
ประมาณนั้น ทำทำงานนี่คือประชุมทั้งวันทั้งคืน

เดี๋ยวต้องรอดูนะคะเอาล่ะแต่ว่าวันนี้นะคะ
ภายในการประชุมสำหรับสวเนี่ยนะคะ
ก็บรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื้นมากันครบ สองร้อยห้าสิบ คน
บ้างก็ใส่หน้ากากอนามัยกันฝุ่นละอองนะคะเพราะว่าเห็นไหม
นี่ด้านหลังนะด้านหลังห้องประชุมจันทราของสวเนี่ย
ยังเป็นปูนเปลืออยู่เลยนะคะยังไม่แล้วเสร็จ
แต่เขาก็เดินทางไปทำงานที่อาคารรัฐสภาแห่งใหม่ที่นี่แล้วค่ะ
คือห้องจันทราเองมีการจัดฉากหลังเป็นปูนเปลือย
จากว่าก่อนหน้านี้ถูกตัดงบประมาณการตกแต่งสัญลักษณ์ภาพความเป็นไทยออก
ส่วนห้องสุริยันซึ่งเป็นห้องประชุมของสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร
สอสอยังไม่แล้วเสร็จเพราะฉะนั้นสอสอเองวันนี้
ไม่ได้มีการเดินทางมาประชุมที่อาคารรัฐสภาหลังใหม่แห่งนี้นะคะ
คุณผู้ชมคือก่อนหน้านี้มีการซักซ้อมเรื่องของการเสียบบัตรแสดงตน
การลงคะแนนต่างแต่เป็นการซ้อมสำหรับเจ้าหน้าที่เท่านั้น
วันนี้ค่ะก่อนที่จะมีเข้าไปการเข้าไปในห้องประชุมเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาก็เลยการมีการจัดอบรมสมาชิก
สวกันใหม่ให้มีการใช้เครื่องแสดงตนหรือการลงคะแนน
อยากให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ สมาชิกครับลองเสียบบัตรแล้วก็แสดงตนได้เลยครับ พอเสียบบัตรแล้ว
นะครับ ไฟแสดงตนนะฮะจะกระพริบนะครับ ก็คือ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พันวันแล้วนะฮะ ก็คือมาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่ปุ่มมติขึ้นไม่ต้องตกนะครับ ทางเจ้าหน้าที่จะนับองค์ประชุมก่อนนะ
ด้วยการแสดงตนเท่านั้นนะครับ
มีไฟสีเหลืองสามดวงนะฮะกระพริบด้วยหรือไม่นะครับ
อืมนี่เป็นช่วงบรรยากาศที่มีการจัดอบรมเรื่องของการแสดงตัวตน
ทีนี้เนี่ยระบบไมค์เป็นไงระบบเครื่องเสียงเป็นไง
ว่าไปตรวจสอบแล้วทุกอย่างราบรื่นนะคะ
นายพรเพชรวิชิตชนลชัยประธานวุฒิสภาบอกว่า
การลงคะแนนการซักซ้อมวันนี้เป็นที่น่าพอใจ
ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น
แต่สิ่งที่เรากังวลมากที่สุดมากกว่าการลงคะแนน
คือเรื่องของการมาประชุมของสว สองร้อยห้าสิบ คนมา กันครบ อะก็ครบนะคะวันนี้ชอบผมด้วย ผม ใช่ค่ะ
ส่วนการมาครบแล้วก็ต้องเน้นเรื่องของการรักษาความปลอดภัยด้วย
เพราะว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสุดสัปดาห์เกิดเหตุการณ์ เกี่ยวกับเรื่องของระเบิดขึ้น ทุกท่าน

เรื่องนี้ในชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรก็ได้พูดถึงเหมือนกันนะคะ
บอกมาตรการรักษาความปลอดภัยก็คุยกันตั้งแต่ก่อนที่จะมีการประชุมแล้วนะคะ
เพราะว่าเป็นการประชุมท่ามกลางเหตุการณ์ความไม่สงบ
บอกว่าอย่าประมาทค่ะนอกจากนี้กำชับเจ้าหน้าที่เพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น
รวมถึงต้องมีการประเมินสิ่งผิดปกติตลอด
เนื่องจากเป็นการประชุมท่ามกลางสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็คือเหตุระเบิดหลายจุดในกรุงเทพ
นอกจากนี้มาตรการรักษาความปลอดภัยปกติ ก็ทำอยู่แล้ว
แต่ช่วงนี้ยกระดับเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ส่วนตลอดการประชุมตำรวจจากสนบางโพมาดูแล
ซึ่งพันธุ์ตำรวจเอกอิทธิเชษวงหอมหวน
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบางโพค่ะ
นำตำรวจเข้ามาควบคุมสถานการณ์

คุยแผนรักษาความปลอดภัย
กับสำนักงานรักษาความปลอดภัยสภาผู้แทนราษฎร
และได้ประเมินกับกองร้อยควบคุมฝูงชน
ให้จัดกำลังเจ้าหน้าที่มาสนับสนุนทันที

แม้พื้นที่รัฐสภาจะมีบริเวณกว้าง
แต่ตอนนี้เปิดใช้แค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ
ทางตำรวจเองก็เลยมั่นใจว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้

นอกจากนี้ค่ะสั่งการติดตั้งกล้องวงจรปิด
เพื่อบันทึกป้ายทะเบียนของรถ
บุคคลที่เดินทางเข้าและออกในพื้นที่
แล้วก็กำชับทางกอทมด้วยนะคะ